สวัสดีค่ะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องที่คุยกันเมื่อวาน
เรื่องที่มีการประชุมกบง.
มติคณะกรรมการบริหารพลังงาน

ที่ท่านรองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเป็นประธาน
มีมติออกมาสื่อก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
หยิบมาพาดหัวเป็นแถวเลยครับ
สุพัฒนภงตรึงดีเซลห้ามเกินสามสิบบาท

คงราคาเดิมไว้จนถึง

มีรายละเอียดที่ต้องรู้เพิ่มเติม

ราคาที่จะตรึงไว้เป็นแก๊สหุงต้ม
ที่ใช้ในครัวเรือนเท่านั้นนะครับ
ที่เอาไปเติมรถแท็กซี่เติมอะไรต่ออะไรเนี่ย

ท่านที่ใช้น้ำมันดีเซลแบบนี้กันมาคงรู้นะครับว่า
ทีนี้ตอนหลังเนี่ยไอ้เชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ย

เอาไปผสมน้อยราคาก็ยิ่งถูก
ราคาขายปลีกหน้าปั๊มจะไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตร เพราะเขาจะเอาเงินจากกองทุนน้ำมันมาชดเชยให้
นี่คือมติกบง ที่ออกมาเมื่อวาน ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
แต่ว่าดีได้ในระดับหนึ่ง ถามว่าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยได้ไหม
ถ้าให้ดีกว่านั้นจะต้องทำยังไง ข้อเสนอของคุณพิชัยนริตพันธ์ที่บอกกับผม
คุณพิชัยเนี่ยท่านเป็นรองหัวหน้าพักเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจ
เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์
คุณพิชัยบอกว่าถ้ารัฐบาลจะช่วยประชาชนในยามทุกข์ยากจริงเนี่ย
รัฐบาลยังมีช่องทางจะช่วยได้มากกว่านี้
ถามว่าช่องทางอะไรล่ะครับ คุณพิชัยบอกช่องทางลดภาษี สัมปทามิตรสำหรับน้ำมันสิครับ
แล้วคุณพิชัยก็ย้อนกลับไปว่าสมัยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยน้ำมันดิ
น้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ย ตอนนั้นราคาสูง ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบเหรียญต่อบาร์เรล
จึงเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเพียงลิตรละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท

แต่เมื่อผลเอกประยุทธ์ทำปฏิวัติรัฐประหารเข้ามาบริหารประเทศ
ราคาน้ำมันดิบในตลาดลดลงมาก
บางปีจึงลดต่ำถึง สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลก็เคยมีมาแล้ว
พอน้ำมันลดก็เลยไปเก็บภาษีสัมภาษามิตรน้ำมันดีเซนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
จนตอนนี้เนี่ยเก็บไป ลิตรละห้าบาทเก้าสิบเก้าสตังค์
แล้วเอาไปรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปอีก
มันก็เลยเป็นลิตรละหกบาทสี่สิบเอ็ดสตังค์
ประชาชนไม่ได้ประโยชน์จากการที่น้ำมันตลาดโลกลดราคาเลย
เพราะมาจ่ายภาษีสัมภาษามิตรสูง
ฉะนั้นคุณพิชัยบอกเมื่อราคาน้ำมันดิบขึ้น
รัฐบาลควรจะลดการเก็บภาษีน้ำมันดิบภาษาสมิตร
และต้องทำถ้าจำกันได้พรรคเพื่อไทยเคยยกเว้นการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันชั่วคราวทำให้ราคาน้ำมันลดลง
สูงสุดถึงลิตรละเจ็ดบาทห้าสิบสตังค์ก็ทำมาแล้ว
อันนี้ข้อเสนอ ของคุณพิชัย ก็คือว่าถ้าจะช่วยให้มากกว่านี้
ลดเก็บภาษีสรรพสามิตที่ลิตรละหกบาทกว่าอยู่ตอนนี้ ให้น้อยลงมา
จะน้อยเท่าไหร่ยังไงก็เป็นประโยชน์กับประชาชน
แล้วปิดท้ายคุณพิไทยก็มาในแนวหาเสียงหน่อยท่านบอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้า
ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็จะลดน้ำมันดีเซนทันทีห้าบาท
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
ผมถามว่าจะลดยังไงล่ะครับ
คำตอบคือลดจากการจัดเก็บภาษีสัมภาษามิตรน้ำมันให้ถูกลงนี่แหละ
แล้วน้ำมันมันจะลดลงมาได้ทันที
เอาเป็นว่าถ้าลดได้หกบาทน้ำมันก็ลงมาทันทีหกบาท
แต่ความคิดของคุณพิชัยเนี่ย
มันจะกระทบต่อโครงสร้างภาษีอย่างไร
กระทบต่อรายได้ของรัฐอย่างไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
คือเรื่องของการบริหารจัดการระหว่างผลประโยชน์รัฐกับผลประโยชน์ประชาชนเนี่ย
มันไม่มีอะไรถูกหมดไม่มีอะไรผิดหมด
การเมืองพักการเมืองจึงมีนโยบายเหมือนกันก็มีต่างกันก็มี
อันนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
ทีนี้วันนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นที่จดจ้องกันอยู่
โดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิต เป็นหนี้บัตรกดเงินสดเนี่ย
ก็คือว่าตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทย
เขาบอกว่าเขากำลังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาหลักเกณฑ์การรวมหนี้กันอยู่
เป้าหมายที่กระทรวงที่ธนาคารแห่งประเทศไทยดำเนินการคือ
เพื่อลดภาระอัตราดอกเบี้ยของลูกหนี้
เช่นจะห้ามคิดค่าธรรมเนียมชำระเงินกู้ เงินกู้คืนก่อนครบกำหนด
เช่น ดอกเบี้ยที่เหลือจากการจ่ายขั้นต่ำของบัตรเครดิตแต่ละเดือนเนี่ย
มันจะลดให้ถูกลงมาได้ยังไง
หรือเช่นปรับโครงสร้างหนี้ในระยะยาว
สอดคล้องกับรายได้ที่มีอยู่หลังเกิดสถานการณ์โควิด
เออระยะยาวปรับโครงสร้างระยะยาวแล้วดอกเบี้ยจะเป็นยังไง

ถ้าระยะยาวไปได้นานนานก็จะยิ่งหายใจหายคอโล่งขึ้น
ทั้งหมดเนี่ยครับธนาคารแห่งประเทศไทย
เขาจะประกาศหลักเกณฑ์รายละเอียดออกมาภายในเดือนตุลานี้แหละ
ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือ
อันนี้มีลูกหนี้รายย่อยมากมายเลยครับ
ผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยหรือพิโก้ไฟแนนซ์เนี่ยก็คือ
นึกออกไหมครับที่เขาโฆษณากันแต่ก่อนเงินติดล้ออะไรพวกนี้
ศรีสวัสดิ์ที่ชื่อดังหน่อยนะ
ตอนนี้ธุรกิจแบบนี้โผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมด
ตอนนี้กระทรวงการคลังก็มีมาตรการ
กำลังมีมาตรการจะบรรเทาผลกระทบ
ที่ลูกหนี้เจอภาวะโควิด
กับการกู้ ผ่านผู้ประกอบการสินเชื่อรายย่อย

เช่นจะลดค่างวดยังไง
จะขยายเวลาชำระหนี้ยังไง
จะพักหนี้ทั้งต้นทั้งดอกยังไง
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ช่วยลูกหนี้ไปเลยไปแล้วหลายบัญชี
หรือแม้กระทั่งไอ้การเรียกค่าเก็บค่าทวงหนี้เนี่ย

แต่ก่อนเนี่ยเขาคิดทีหนึ่งแปดสิบบาทต่อเดือน
ตอนนี้เขาจะลดให้ว่าเอาละค่าทวงหนี้เหลือห้าสิบบาทต่อเดือน
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือความพยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนที่เป็นหนี้
หนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรเงินผ่อนหนี้ผ่อนโน่นผ่อนหนี้ทั้งหลายเนี่ย
เราเคยเรียกร้องเรื่องพวกนี้มานาน
ตอนนี้ก็ได้เห็นความชัดเจนออกมาช้าหน่อยครับ
ธนาคารประเทศไทยกว่าจะออกมาตรการอะไรมาช้าหน่อย
แต่ก็นึกถึงเพลงว่าเออมาช้าดีกว่าไม่มา

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
เป็นเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ปากท้องของประชาชนด้วยนะครับ